คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะถูกพูดถึงเยอะมากในโลกออนไลน์นะคะ
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาโพสต์คลิปเอาไว้แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าหมดความอดทนแล้ว
เป็นคลิปที่ถูกแฟนนุ่มนะคะบีบคอแล้วก็แฟนนุ่มเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็พูดจาด้วยสีหน้าที่ระรื่นเหมือนไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็นสิ่งที่ผิด
แต่น้องผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวแล้วเขาโดนทำร้ายร่างกายแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว
แล้วผู้ชายคนนี้เป็นแฟนนุ่มขู่ว่า เดี๋ยว จะเอา คลิปโป๊หรือว่าภาพโป๊ของเธอไปโพสต์ในโลกออนไลน์เธอจะคิดไว้ใจ กับเราดีๆนะ
เธอบอกเธอไม่สนแล้วจะโพสต์โพสต์ไปเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเธอไปแจ้งความเอาไว้แล้ว

เนี่ยค่ะ คลิปนี้นะคะคือผู้ที่โพสต์เนี่ยนะคะเขาบอกว่า หมดความอดทนแล้วที่สุดในชีวิตแล้ว
ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี ครั้งแรกก็แล้วครั้งสองก็แล้วครั้งสามก็แล้วครั้งที่หก
อัพคลิปอนาจารย์ลงสตอรี่ด้วยคนดีๆปกติที่ไหนเขาทำกัน ไปจ่ายค่าพยาบาลให้น้องผู้หญิงอะนะ
ตอนไปหาหมอน้องผู้หญิงก็บอกว่าก็นึกว่าจะเป็นคนดีแต่กลับมาตีซ้ำอีก
มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำร้ายกันขนาดนี้ ทำไมคิดไม่ได้ โดนทั้งต่อยท้อง บีบคอ เตะเนี่ยค่ะ
มาตลอดแต่ครั้งนี้ไม่ยอมแล้ว น้องผู้หญิงเขาโพสต์เขาบอกว่า
ผ่านมายอมเพราะคำว่ารัก เพราะคำว่ารักโง่มาตลอด แต่น้องก็เป็นลูกมีพ่อมีแม่เหมือนกัน อืม
เนี่ยค่ะ มีสิทธิ์อะไรมาทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้
แล้วเหมือนแฟนนุ่มเนี่ยขู่เอาไว้ว่าเดี๋ยวจะโพสต์คลิปอนาจารย์คลิปโป๊ของน้องผู้หญิงประจาน

จะลงคลิปโป๊ประจานก็ไม่เป็นไร ยังไงก็จะไปแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
คนนี้จริงแล้วเขาลบคลิปออกไปแล้วนะคะแล้วเขาก็โพสต์ข้อความในลักษณะที่ว่าขอบคุณทุกคนที่มาแสดงความห่วงใหญ่เข้ามาให้กำลังใจทั้งทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อนก็ไม่คิดว่ามันจะมีคนมาให้กำลังใจมากมายแบบนี้ก็ขอบคุณครับแล้วก็บอกเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ยอมให้เขาทำร้ายเพราะรักแต่ถ้ารู้ว่าจะถูกท
ออกไปหมดเพราะไม่คิดว่ากระแสโซเชียลจะไปเร็วไปไกลขนาดนี้ แล้วก็ขอร้องเพจต่างๆที่แชร์คลิปขอให้ลบคลิปด้วยน้องเขาบอกก็รู้ว่าไม่มีทางลบคลิปได้ทั้งหมดแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้มีสติแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าถูกทำร้ายจริงๆแล้วก็จะไม่กลับไปหาผู้ชายที่ทำร้ายแบบนี้
อีกแน่นอนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ แจ้งความเรียบร้อยค่ะ แจ้งความเรียบร้อย เนี่ยมีอยู่แชทหนึ่งผู้ชายก็ยังมีแบบอ่า ขอโทษเดี๋ยวจะให้ทำคืนคือทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ทำคืนแล้วหายกัน อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ทั้งทั้งที่แบบโอ้โหทำกับเขารุนแรงมากอะ ใช่ค่ะแล้วลักษณะที่ทำร้ายร่างกายน้องผู้หญิงคือ
ผู้ชายก็ยิ้มระรื่นถ่ายคลิประรื่นหน้ายิ้มไปด้วยอะไรแบบเนี้ยครับ
เราก็ต้องถามทางตำรวจนะคะว่าเรื่องนี้จะต้องมีการดำเนินการอะไรยังไงบ้าง
พลตำรวจรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
จากกรณีคลิปนี้บอกว่าสั่งการแล้วนะคะให้พันตำรวจโทอัคคพลยี่เกาะ
รองหัวหน้าศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีตรวจสอบคลิปนี้จากการตรวจสอบ
ทำให้เห็นว่าผู้ชายกับผู้หญิงในคลิปเป็นชาวอุดรธานีทั้งคู่เป็นแฟนกัน
ก่อนหน้านี้สามวันทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันฝ่ายชายไปแจ้งรอปภคอนโดที่ทั้งคู่พักอยู่
ว่าฝ่ายหญิงเล่นยา อืม ตำรวจไปค้นห้องแต่ไม่เจออะไร
วันต่อมาทะเลาะกันอีก ไปแจ้งความอีกลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ครับ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ฝ่ายหญิงโพสต์คลิปคลิปนี้ล่ะค่ะ
คลิปทำร้ายร่างกายเนี่ยลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะนะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการต้องเรียกทั้งสองคน
ทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะมาสอบสวนหาข้อที่จริงต่อไป
เบื้องต้นพยายามโทรศัพท์ติดต่อไปแล้วแต่ทั้งคู่ไม่ยอมรับโทรศัพท์นะคะ
แล้วก็หลังจากที่มีการแชร์ภาพนี้นะคะก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ชายหนุ่มที่ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงแฟนสาวที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ใส่ชุดมีตราสัญลักษณ์ของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง โอ้ย
เขาก็สังเกตไงว่าเอ๊ะใช่ไหมเรียนอยู่ที่นี่ไหม
ทางสถาบันการศึกษาจะว่ายังไงทางมหาวิทยาลัยแห่งนี้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะ
คนในภาพเคยเรียนอยู่แต่ตอนนี้ไม่ได้เรียนแล้ว
เคยเรียนอยู่สาขาวิชาวิศวกรรมพลังงานเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
เรียนอยู่หนึ่งปีการศึกษาแล้วพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาไปแล้ว อืม
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยบอกว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้นะคะทางคณะก็ไม่เกี่ยว
ทางมหาวิทยาลัยก็ไม่เกี่ยวก็ขอไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของบุคคลที่อยู่
ในคลิปนี้แต่ในโลกออนไลน์วิจารณ์หนักมาก
ว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดร้ายนอกจากทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจด้วย
ใช่แต่ฝ่ายหญิงแจ้งความแล้ว แจ้งความเรียบร้อยค่ะ
ก็ต้องรอว่าตำรวจจะเรียกตัวแล้วก็มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีอะไรยังไงบ้าง